เหตุการณ์นี้ครับผู้หญิงคนหนึ่งเธอก็มาร้องขอความเป็นธรรม
บอกว่าถูกแฟนเก่าเป็นผู้ชายเลิกกันไปแล้วนะ
ตามรังความไม่ใช่แค่ผู้ชายแฟนเก่าเท่านั้นนะครับ
มีเจ๊เจ้าของสถานบันเทิงด้วยเหมือนจะส่งคนมาล้อมหน้าล้อมหลังเธอ
เธอรู้สึกว่าอันตรายล่าสุดรถของเธอมีคนเอาหินมาปาใส่
และนี่คือภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
นี่คือภาพวงจรปิดหลักฐานที่ผู้เสียหายเป็นผู้หญิง

สามสิบ ปีครับเป็นชาวขอนแก่น
เอามาร้องขอความเป็นธรรมกับสื่อครับ
เธอบอกว่า ก่อนหน้านี้ เลิกรากับแฟนหนุ่มไปได้สักแป๊บหนึ่ง
เพราะว่าไปกันไม่ได้แล้วเลิกกันไม่ค่อยดี
ล่าสุดครับนี่คือภาพเหตุการณ์ที่เธอบอกว่า
ช่วงประมาณสักต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยเกือบ
เกือบหกโมงเช้าตีห้าห้าสิบห้าตีห้าห้าสิบหก
มีผู้ชายคนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วเอามือเอื้อม

ขี่มอเตอร์ไซค์มาเสร็จปั๊บเหมือนเอาหินมาทุ่ม

หลังจากนั้นดูนะฮะ เป็นรูเลย
แล้วใช้หินน่าจะก้อนใหญ่เลยนะคุณคิง

คุณผู้ชมครับผู้เสียหายเธอบอกว่าเลิกกับผู้ชายไปแล้ว

ในเบียร์ไปมาหาสู่กับเจ๊คนหนึ่งเป็นผู้หญิง
ซึ่งเจ๊คนนั้นเป็นเจ้าของสถานบันเทิงชื่อดังในเมืองชุมแพ

เธอรู้ว่าเบียร์เนี่ยไปมาหาสู่กับเจ๊เจ้าของสถานบันเทิง

ตัวของเธอไปรู้จักกับผู้ชายชื่อนายหลิน

แฟนเก่าไปมาหาสู่กับเจ๊คนหนึ่ง
ซึ่งเจ๊ต่อมาเพิ่งมารู้ว่าอ้าวเป็นผัวเมียกับในหลินเหรอเนี่ย

คุยเฉยไม่ถึงขั้นเป็นแฟนนะเธอบอก
หลังจากนั้นเจ๊เจ้าของสถานบันเทิงเนี่ยมาระรานข่มขู่เธอ
แชทส่งข้อความมาทาง เฟซบุ๊ก โทรข่มขู่ก็มีครับ
เธอก็เลยรู้ว่าอ้าว ตายแล้วนี่หลินกับเจ๊นี่เป็นผัวเมียกันเหรอเนี่ย
หลังจากนั้นครับ เธอถามเลย
นายหลินบอกว่าเอ้าผมกับเขาเลิกกันแล้วเซ็นใบหย่ากันแล้ว
เป็นอดีตเมียไม่ใช่ว่าเป็นเมีย
เธอก็เลยคุยกับนายหลินต่อเพราะเห็นว่าฝ่ายชาย
ยืนยันว่าเคลียร์ตัวเองเรียบร้อย
ตลอดเวลาช่วงนั้นเธออ้างว่าถูกระรานจากเจ๊

เลยเลิกคุยกับในหลินเมื่อสิ้นปีที่แล้วปี หกห้า ครับ
แต่เรื่องเหมือนไม่จบ สาม กุมภาพันธ์ปีนี้
เจ๊พาชายชะกัน สี่ถึงห้า คนมาล้อมรถเธอ
ที่ลานจอดรถในเขตเทศบาลนครขอนแก่น
ขู่ให้ลงจากรถแต่เธอไม่เอาอะเธอกลัว อืม
กลัวว่าจะเกิดอันตรายก็เลยขับหนีครับ

มีนาคมที่ผ่านมาครับเดือนที่แล้ว
ช่วงประมาณตีห้ากว่าเกือบหกโมง
ก็เห็นวงจรปิดชัดเจนค่ะ
ว่ามีผู้ชายปริศนาขี่มอเตอร์ไซค์มา
เอาหินมาคว่างใส่หลังรถของเธอจนกระจกแตก
เธอบอกว่าดูแล้วเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นในเบียร์แฟนเก่านั่นแหละคนที่ทำ ค่ะ

คนที่หนูสงสัยก็คือแฟนอดีตแฟนเก่าแล้วก็ พี่ที่รู้จักกับอดีตแฟนเก่า
ค่ะ ค่ะ อืม ทำไมเราถึงสงสัยคนนี้เขาก่อนหน้านี้เขาเคยมาละลานเราเหรอหรือ
ก่อนหน้านี้เคยมีปัญหาค่ะเขาเคย ส่งคนมา มาข่มขู่ ค่ะ
มากันกับผู้ชายประมาณ สี่ถึงห้า คนค่ะ

เธอกลัวถึงขนาดที่ว่าทุกวันนี้เวลาขับรถออก มาครับ คนที่หนู สงสารก็คือ

ขนาดนั้นเลยเหรอคุณ เพราะกลัวว่าจะตามเจอฮะ
อันนี้คือข้อมูลในฝั่งเธอใช้ชีวิตไม่ปกติอีกแล้วกลัวมากครับ
ฝั่งเจ๊ว่ายังไง เราตามข้อมูลเรื่องนี้จากฝั่งเจ๊ครับ ค่ะ
เจ้าของสถานบันเทิงเธอไม่สะดวกให้บันทึกภาพนะแต่เธอเล่าให้ฟัง
อายุสี่สิบแปดเธอบอกว่าแม้จะหย่ากับนายหลินไปแล้ว
แต่ก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเหมือนเดิม
ที่ผ่านมาก็รู้ว่าในหลินเจ้าชู้นอกใจก็หลายครั้ง

ลินเคยพาผู้หญิงอื่นมาปาร์ตี้ที่บ้าน
เต้นกันสนุกสนานหลับนอนกันในบ้านของเธอ
มีพยานรู้เห็นและถ่ายคลิปส่งมาให้เธอ
เธอเลยถามกลับเอาถ้าเป็นคุณน่ะ คุณจะยอมไหมเจอแบบนี้

แล้วก็ไปหาผู้เสียหายผู้หญิงคนเมื่อกี้
เพื่อจะขอคุยขอเคลียร์แต่อีกฝ่ายไม่คุย

หลังจากนั้นฝั่งผู้เสียหายนั่นแหละโทรมา
ผู้หญิงคนนั้นเธอโทรมาบอกว่าขอให้ทุกอย่างจบลงเท่านี้
แล้วเธอก็จะเลิกกับในหลินก็คุยเคลียร์กันจบ
และในหลินเองก็มาขอโทษเจ๊และขอโอกาสอีกครั้ง
ก็เลยให้อภัยจบเรื่องราวทุกอย่าง

กรณีที่มีคนไปทุบกระจกรถเก๋งคันนั้นเธอบอกว่า
อ้าว ไปแจ้งความได้เลยเพราะเธอมั่นใจว่าเธอไม่ได้ทำ

ใครเป็นคนทำและจะถูกดำเนินการอย่างไรต่อไป